ไปต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวแล้วกันเรื่องนี้น่ายินดีจริงนะคะ

วานนี้ค่ะก็เป็นชื่อว่าน้องสปูนนะคะ
เป็นลูกชายค่ะคุณ
เขาบอกเลยว่าแข็งแรงนะคะ
ในวันที่แปดเดือนเก้าเวลาสิบโมงค่ะ
ด้วยน้ำหนักแรกคลอดนะ สามพันหนึ่งร้อยสิบ กรัมค่ะ
สมบูรณแข็งแรงทั้งคุณแม่คุณลูกนะคะ
โดยคุณสามีอย่างคุณบิ๊กปิยพงศ์ค่ะ
ให้กำลังใจเฝ้าชิดติดขอบเตียงเลยนะ
บันเทิงไทยรัฐค่ะก็ขอร่วมแสดงความยินดี
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่มีทายาทมาเติมเต็มนะคะ
พร้อมเราเนี่ยนะนำภาพน่ารักน่าชังของน้องสปูน
มาให้พี่ป้าน้าอาได้ยนชมพร้อมกันด้วยค่ะ
โอ้ก็ยินดีด้วยจริงๆนะคะสำหรับครอบครัวนี้ ค่ะ ใช่
เป็นลูกคนแรกเป็นลูกชายด้วยค่ะ

คิ้วนะดกดำ
ผมหนาขนตางอน
หน้าตาเนี่ยจิ้มลิ้มพริ้มพราวเลยทีเดียวนะคะ

สมกับที่คุณพ่อคุณแม่เขาบอกนะว่าตั้งใจปั้นมาเลยล่ะ
น้ำหนักตัวแรกคลอดก็สมบูรณ์นะคะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูก
บันเทิงไทยรัฐต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ